คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือ ควัน และ ควัน แหม่
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยเพลงหมอกและควันของพี่เบิร์ตคงน่าจะเข้าท่าที่สุดนะครับ
ใครที่ไปเหนือไปอีสานเช้านี้คงจะได้สัมผัสสายหมอกที่เริ่มหนาขึ้นนะครับ
นี่ก็เป็นสัญญาณว่าลมหนาวที่เราได้เจอกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยห่างหายไปจากเมืองไทยของเรานะครับ
ดังนั้นในเช้าวันนี้เช้าวันพรุ่งนี้ใครจะออกมาตอนเช้ามาสัมผัสอากาศยามเช้าสวมแบบนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่าน้ำค้างจะเยอะเป็นพิเศษนะครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์นะครับที่เอาความหนาวเย็นมาสู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับ
เป็นภาคที่อยู่ดีเนี่ยนะครับอากาศลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยอินทนนท์อุณหภูมิไปอยู่เลขตัวเดียวทีเดียว
ปัจจัยสำคัญเนี่ยนะครับก็เนื่องมาจากนี่แหละครับที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือ

คลื่นกระแสลมตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงจากพื้นดินเนี่ยนะครับประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ
เคลื่อนที่เร็วและแรงนะครับการเคลื่อนที่เร็วและแรงแบบนี้เนี่ยนะครับ
จุดไหนที่คลื่นกระแสลมนี้ผ่านจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างทันท่วงทีนะครับ
ช่วงที่เป็นยอดขึ้นนะครับอากาศจะร้อนอบอ้าวแล้วก็มีฝนฟ้าขนอง
หลังจากฝนฟ้าขนองหมดไปเนี่ยนะครับสิ่งที่ตามมาก็คืออากาศเย็นๆในตอนเช้านะครับ
ท้องฟ้าจะปลอดโปร่งดังนั้นในช่วงกลางวันเนี่ยนะครับ
อากาศเนี่ยนะครับจะค่อนข้างร้อนเป็นพิเศษเพราะว่าแดดจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆก็จะหายไปนี่คือสิ่งที่เราอาจจะได้เจอกันบ่อยนะครับ
ในช่วงประมาณธันวาคมจนถึงมกราคมนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยามีการคาดการณ์นะครับว่า
ช่วงนี้ในปีนี้เนี่ยนะครับ เราจะได้เจออากาศที่หนาวที่สุดในรอบปีในรอบฤดูหนาวนี้เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสองสีนี้ก่อนนะครับสีฟ้าคืออุณหภูมิตั้งแต่แปดถึงสิบห้านะครับ
ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยนะครับคืออุณหภูมิที่ต่ำกว่าแปดองศานะครับ
ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมดูภาพภาพนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่าอากาศหนาวครับ
อุณหภูมิ แปดถึงสิบห้า ไล่ลงมาตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างเลยนะครับ
เดี๋ยวถ้าหากขึ้นไปดูด้านบนเนี่ยนะครับก็จะพบว่าหลายพื้นที่เลยนะครับ
ก็จะมีอากาศที่หนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำกว่าแปดองศาเซลเซียส
สกลนครนครพนมนะครับเลยนะครับรวมไปถึงหลายจังหวัดเลยทีเดียว
อยู่ติดกับทั้งฝั่งลาวฝั่งพม่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นี่คือพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังกันหน่อยเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม